ก็ไม่รู้มายังไงไปยังไงคุณผู้ชม
แล้วคนขับหมดสติอยู่คารถไปดูภาพนาทีนี้พร้อมกันเลยครับ
นี่น่ากลัวมาก คือมันเป็นถนนเล็กน้องชมพู่ ไปมายังไง ค่ะ
สองเลนสวนกันแล้วมันก็มืดไอ้ตรงนั้นมันเป็นแง่ง
ถนนตรงนี้พอถึงตรงนี้ปุ๊บมันจะเลี้ยวซ้ายพอดีใช่ไหม

อันนี้ก็ไม่เข้าใจว่าคนขับเนี่ย
เขาหลับหรือเขาไม่สบายหรือเขาวูบหรืออะไร
หรือไม่ชินทางก็เลยไปชนแง่งตกน้ำไปเลย

เห็นไหมแล้วก็มีคนออกมาจากบ้านหลังที่มีไฟ
ก็เลยไปช่วยแต่มันเป็นกล้องวงจรปิดของบ้านหลังนี้
หน้าหมู่บ้านมันธนาสองเรียบครองหลวงแพ่งที่บางพลีสมุทรปราการ
ขับมาอยู่ไปชนตรงแง่งแล้วดูสิสภาพ
คือโชคดีอย่างหนึ่งคือพอตกไปปุ๊บเนี่ย
น้ำมันไม่ได้ท่วมแบบมิดหลังคารถค่ะคนขับเนี่ยหมดสติอยู่ตรงนั้น
แต่น้ำมันแค่แบบประมาณสักเอวเอวหน้าอกอะไรอย่างเงี้ยอ่า
แล้วก็เลยทำให้เขาเนี่ยรอดชีวิตแต่ว่ายังหมดสติอยู่นะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นห้าทุ่มครึ่งของเมื่อคืนนะครับ
ทีนี้เนี่ยพอรถมันลงไปแบบนี้คนขับอยู่ด้านใน
วัฒนกุลอายุยี่สิบหกปี
ชาวบ้านต้องช่วยกันกระโดดลงไป แล้วเอาตัวเขาออกมาก็ต้องแจ้งกู้ภัย ค่ะ
คือตอนแรกเนี่ยมันคว่ำก่อนมันคว่ำแล้วมันหงายทองด้วย

เขาก็เลยพยายามที่จะไปคว่ำรถเนี่ยหมายถึงว่าเอามันกลับมาในทรงเดิมนะฮะ
เพราะว่าคนอยู่ด้านในเพื่อให้คนรอดปลอดภัย
พอเอารถเนี่ยพลิกกลับขึ้นมาแล้วปุ๊บ
คนขับยังอยู่ด้านในก็ช่วยกันนำคนขับออกมา
ปฐมพยาบาลที่ลูกศรชี้หมดสติอยู่
ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ทีนี้คนที่ไปช่วยคนแรกที่เห็นในภาพเมื่อสักครู่คือคุณปฐมพรอายุ ยี่สิบห้า ปี
เป็นรอปภของหมู่บ้านเห็น
เขาบอกว่าตอนนั้นผมนั่งอยู่ในรถขออภัยนั่งอยู่ในป้อม
ได้ยินเสียงรถชนอะไรบางอย่างก็ไม่รู้
วิ่งออกไปดูเห็นไวรถชนแผงกั้นแล้วตกลงไปแล้ว

ส่วนสาเหตุยังไม่ทราบนะฮะเดี๋ยวคงต้องรอให้เขาฟื้นคืนสติกลับมาก่อนนะฮะ
ไม่รู้ว่าหลับในหรือว่าเขามีโรคประจำตัวกำเริบนะฮะแต่เดชาบุญเขารอดนะ
ถึงแม้รถมันจะหงายท้องล้อชี้ฟ้าแล้วเขาจมน้ำอยู่พักหนึ่งก็ตามแต่คนไปช่วยทัน
เพราะน้ำยังไม่ทะลักเข้าไปแล้วมันก็ไม่ได้น้ำท่วมสูงมาก
ขอบคุณทุกคนที่ไปช่วยขอบคุณมรบพอด้วย
ตอนนี้เขารอดแล้วแต่ว่าเดี๋ยวคงต้องรอให้เขาฟื้นก่อน
แล้วก็สอบสวนว่าสาเหตุที่ขับรถชนแบบนั้นเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับ อืม